ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะมาตรวจสอบดวงชะตากันนะคะ
เมื่อวานนี้ถามหมอไก่ไปแล้วนะคะว่าราศีไหนบ้างที่ช่วงนี้จะหมดเคราะห์
หมดโศกแล้วก็มีสิ่งดีเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไปถามหมอไก่กันเลย
ต้อนรับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากรู้สวัสดีครับหมอไก่ครับ
มาดูกันเลยค่ะที่ราศีแรกอยู่ใกล้ตัวเรานี่เอง
ก็คือชาวราศีเมทุนนั่นเองค่ะโอ้ เมทุนเหรอคะ

ราศีเมทุนบอกอีกทีแล้วกันนี่ราศีผมเอง
ชีวิตที่ผ่านมาเออจริงนะ
มันก็เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่าง

มีคุณผู้ชมอีกหลายคนราศีเมทุน

ทำให้เราเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่
มันหน่วงใช่ไหมมันหน่วงเหมือนกับว่าเวลาที่ชาวราศีเมทุนเนี่ย

ในช่วงที่ผ่านมา แต่ช่วงนี้ล่ะคะช่วงที่ผ่านมา
ช่วงนี้ดีขึ้นเยอะช่วงนี้ดีขึ้นเยอะเลย
ก็คือเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาในชีวิตเนี่ย

ชีวิตเนี่ยมีแนวโน้มที่แบบจะค่อยกระดึ๊บกระเทิบขึ้นไปเรื่อย
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นไปเรื่อย
จากชาวราศีเมทุนเนี่ยที่แบบจะทำด้วยตัวเองแล้วเนี่ย
ยังมีโอกาสที่แบบว่าจะมีผู้ใหญ่หนุนนำ

ก็คือจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยดันให้ประสบความสำเร็จ
ในช่วงนี้ชาวราศีเมทุนเนี่ยเวลาที่จะคิดจะทำอะไรเนี่ยมันก็เริ่มง่ายแล้ว ค่ะ
มันจะแบบไม่ได้ยากเย็นเหมือนช่วงที่ผ่านมา
นะคะเรียกได้ว่าชาวราศีเมทุนนะคะ
ต่อจากนี้เนี่ยชีวิตจะได้เจอแต่เรื่องดี

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจอมาหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ
คนนั้นยกมือท่วมหัวสามรอบสี่รอบ
ราศีเมทุนนะคะแม้เราอดทนมาได้ขนาดนี้

แล้วมันจะดีขึ้นยาวขนาดไหนคะหมอไก่

เพราะฉะนั้นช่วงนี้ได้เวลาก็กรอบโกยกันเข้าไว้กันแล้วกันนะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีนะคะหมดเวรหมดกรรมสักทีก็คือ

ช่วงที่ผ่านมาโอ้โหเจอปัญหาแบบครบสูตร

การงานการเงินความรักสุขภาพเรียกได้ว่าเจอมาทุกอย่างเลย

โอ้โหแบบหนักพอสมควรเลยนะคะ
ชาวราศีธนูเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีที่แบบว่าเจอมาหนักพอกับเมถุน

ธนูเนี่ยก็คือเบากว่าแต่ก็เรียกได้ว่าโอ้โหสาหัสพอสมควรนะ

เหมือนกับช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับแบบเจ้ากรรมนายเวรคอยเช็คบิล

คอยตามไปเช็คบินแต่ละที่แต่ละที่

ใช่ค่ะเรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดีมากเลยด้วยซ้ำ

ดีทั้งคู่เลยมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เหมือนราศีเมทุนด้วยไหมคะ
ดวงเช่นกันก็คือมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยช่วยเหลือหนุนนำ

ถ้าสมมุติว่าชาวราศีธนูเนี่ยอยากจะไปหาผู้ใหญ่ไปขอความช่วยเหลือไปขอความเกื้อกูลยกเว้นไปขอเงินเขาคงไม่ให้

อ่าก็คือถ้าสมมติว่าเราจะไปขอความช่วยเหลืออะไรจากผู้ใหญ่เนี่ยให้รีบไปเลยในช่วงนี้นะคะ

เพราะว่าดวงช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยดวงมันจะเปลี่ยนแล้ว
ดวงจะเปลี่ยนเนี่ยดวงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยจะเริ่มลดลงไป

กำนันในอำเภอไม่ต้องไปหาเขา

จริงให้รีบไปแบบว่าเข้าหาผู้ใหญ่หรือพูดคุยกับผู้ใหญ่เนี่ย
ภายในช่วงก่อนเดือนธันวาคมถูกไหมคะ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

แต่ว่าไม่ใช่ว่าช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยดวงของชาวราศีธนูจะไม่ดี

ย้ายงานย้ายแผนกหรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

แล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนอีกด้วย

โอ้โห มา ครบเลยโอ้โห ครบองค์ประกอบ

สำหรับสามราศีนี้เนี่ยก็ช่วงนี้จะหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว
มานะก็ขอให้จากนี้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจ

ถ้าบางราศีรู้สึกว่าช่วงนี้มันอึมคึมเหลือเกิน
เราจะมีวิธีทำให้เราสบายใจยังไงขึ้น
อ่านะคะถ้าสมมติว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณเจอเรื่องร้ายๆอุปสรรคปัญหาในชีวิตอย่างแรกเลยเนี่ยขอให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังฆทาน ค่ะอื อืม
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาตเนี่ยดีมากแล้ว ก็อีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเจอปัญหาเจอเคราะห์กรรมมาเยอะให้ไปทำบุญบริจาคโลงศพหรือว่าพระดิบอันนี้ดีมากๆเลย ครับ โอ้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย